เชฟสองพี่น้องหน้าเด็กแต่ไม่เด็กประสบการณ์ เพราะส่งตรงมาจากนิวยอร์กพร้อมความสามารถในการทำอาหารที่การันตีมาจากร้านระดับมิชลินสตาร์มา tag team กันแบบนี้ต้องมีเมนูพิเศษพิเศษมาฝากอย่างแน่นอนใช่ไหมคะเชฟคริสเชฟกันค่ะ
กลับมาแล้วนะคะกับเชฟกระทะหล่อของเรากับเชฟคริสและเชฟกันค่ะ
ประหลาดมากคุณผู้ชมค่ะ เมาส์กันต่อหน้าเลย เชฟค่ะทำอาหารเสร็จกระทงกระทะไม่ล้างวางเขลอะเอาไว้อย่างนี้มันหมายความว่าไงคะ อะไรคะ ทำไมคะ
เพราะว่าตอนนี้เครื่องแกงของต้มยำมันกำลังหอมครับ ก็เลยต้องเก็บไว้ผัดเส้นแล้วก็ซีฟู้ดทั้งหมด
คือจริงถ้าทำอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ต้องออกมาพักก็ได้ครับก็คือผัดต่อ ผัดต่อได้เลยเหมือนกัน
แต่ในตอนนี้เนี่ยเรามีพวกซีฟู้ดเพิ่มขึ้นมาเครื่องปลูกแล้วก็มีเส้นสปาเกตตี้
จะบอกว่าเส้นเนี่ยมีวิธีเคล็ดลับในการลวกยังไงบ้าง
มันจะอร่อยเลยถ้าอย่างนั้น ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
และส่วนผสมของสปาเกตตี้ผัดต้มยำทะเลแห้ง มีดังนี้ค่ะ
กุ้ง ปลาหมึก ปลา หอย น้ำมันมะกอก นมข้นจืด ผักชี เส้นสปาเกตตี้ เกลือ พร้อมค่ะเชฟ
เริ่มผัดกันเลย ผิดฝั่งครับ เริ่มเลยค่ะ เปิดเตา ตกใจนึกว่าไฟดูด ฝั่ง
อยากได้ไฟประมาณเท่าไหร่คะ ร้อนไหม ประมาณประมาณแปดร้อยนี่แหละ
กลางกลางกลางไป กลางกลาง ไปลอย แล้วก็เติมน้ำมันไปอีกนิดนึง
เติมน้ำมันไปหน่อย แล้วก็ใส่อาหารทะเลระยางลงไปเลยครับ
จะใส่ปลาก่อนน่าจะดีที่สุด สุกช้า แล้วก็เอาย่างหนังไปด้วยเลย อ่า ย่างหนัง
ต้องย่างใส่หนังไปเลย วางตรงหนัง

ก็จะใส่เกลือนิดนึงบนอาหารทะเลทั้งหมดนะครับ
ใส่ไม่เยอะมากครับเพราะว่าเครื่องต้มยำน่าจะ เค็มอยู่แล้ว
เพราะอะไรทำไมเราต้องใส่เกลือ
มันเหมือนดึงความหวานของเนื้อปลาออกมา
นี่เป็นเทคนิคนะคะก็คือใส่เนื้อปลาก่อนแล้วก็เอาฝั่งที่เป็นหนังเนี่ย

ไม่ต้องกลัว

นะครับ เออมันหอยตัวเมีย

พอแล้วพอแล้ว แล้วอร่อยเครื่องจะได้เข้มข้น

ถ้าไม่มีสปาเกตตี้เราใช้อย่างอื่นได้ไหม

กี่ช้อนดีสองแล้วเนาะ อืม ได้ครับจะได้เข้มข้นหน่อย

แล้วก็พริกขี้ พริกชี้ฟ้า
โหดอ่ะโหดแล้วเนอะนี่เสร็จแล้วอุ๊ยสวยมากเลยอ่ะ

ให้ฝั่งนี้ก่อนเลยครับว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่ อ๋ อ ผมให้สี่คะแนนครับผม อ๋ อ นางให้เก็บพี่ ชาย ให้สี่คะแนน เพราะอะไรอะ คือตัวผมอะผมไม่ชอบให้กุ้งมันไปกองฝั่งนู้น นิดเดียวนิดเดียวครับ อ๋อ
แล้วอันนี้ล่ะจานนี้ล่ะ แล้วว่าสวยนะ

ให้กี่คะแนนคะ อันนี้

เอาแม่ ถึงกาแม่แล้ว
เรื่องของการกินมั่งเรื่องของรสชาติ
มันจะต้องมีอะไรที่มันจะต้องแบบว่าขับเขี้ยวกันบ้าง
ความอร่อย ถ้าอย่างนั้น ให้คริสเป็นคนให้จานแม่ดีกว่า โอเคครับ นี่
มาก นี่ โอ้

คายมาออกมา นี่มัน
มันอธิบายยากหรือมันผอืดผอมพูดมา

เอามีดมาแม่เอามีดมา

ไม่ใช่การขู่บังคับลองชิมทางฝั่งนั้นดูสิลูก
น้องกัน ถ้าครั้งนี้กันยังให้คะแนนผิดพลาดอีก

ล่วงอีก ร่วง อร่อย ชิมของตัวเองหรือยังเรามาเปรียบเทียบกับของเขาอะ ทำไมหน้าเป็นยังไงหน้ามันเป็นอาการเป็นยังไง อร่อยครับอร่อย อะชิมชิมเทียบดูแล้วกันผมจะให้คะแนน แอบ เทียบเทียบของตัวเองด้วย ไม่ถอนหายใจเฮือกดังขนาดนั้นสิคะกัน จริง เราเข้ม ไม่ผมว่าฝั่งนี้อร่อยกว่า เมื่อกี้ผม เออ เออ
พูดอย่างเงี้ยมันค่อยมีกำลังใจกันหน่อย เพราะว่า เนาะ เอายังไงอะ ยังไงของผมก็อร่อยกว่า
เพราะของผมได้หก อันนี้ได้ห้าเต็ม
ห้า ไม่ใช่สิมันเต็มห้าครับนี่ให้ห้าคะแนนครับผม เพราะว่าเราได้หกคะแนน โอ้โห อ้าวเขาเขาเป็นคนให้ของเรานะ ผมเป็นคนให้นะครับ อ้าวเหรอ เออ สำหรับผมแล้วผมให้สี่ครับ ลองชิมอันนี้ดู ทำไมอะ
ข้นกว่า อันนี้รสชาติไม่ถึงเครื่องครับ เพราะว่าเครื่องอยู่กับหมดแล้วครับ เอามีดมาแม่ จริงเหรอ จริงเหรอ เพราะว่าเครื่องอยู่กับหมดแล้วค่ะนางว่างั้น ชิมก่อนอันนี้จริงดีที่เราขโมย
เครื่องมาได้เยอะเนอะขอบใจมากแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมเจ๊ แต่ ก็อร่อยแล้วนะ ผมว่าฝั่งนี้ปรุงอร่อยกว่า

แม่แต่ยังไงรู้เปล่า

เออ โอเค

และวันนี้เมนูสปาเกตตี้ผัดต้มยำทะเลแห้ง
ก็ทำให้ฝั่งแม่บ้านท็อปแม่บ้านอ่อมและแม่บ้านไอซ์
รับคะแนนไปอย่างเท่าเทียมกันทีมละเก้าคะแนน
ใครอยากแซ่บแบบอินเตอร์แต่รสชาติจัดจ้านแบบไทย

จริงแล้วก็เป็นสูตรที่สามารถทำเองได้ตามที่บ้านเนอะ
แบบว่าทำเองแบบง่ายแล้วก็ใครอยากใส่เครื่องเยอะแค่ไหน

ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเชฟสุดหล่อด้วย
เชฟเชฟคริสแล้วก็เชฟกันนะคะที่
ยังคงสอนทำอาหารไทยแบบแท้แต่สไตล์โมเดิร์น
ให้พวกเราประทับใจที่สุดเลยค่ะ เอา ใช่

คุณแม่จะบุ๊กตัวไว้ว่าครั้งหน้าจะขอตัวเข้ามาอีก

ยางไว้เรียบร้อยแล้วไม่ให้กลับบ้าน
แล้วก็สไตล์ในการทำก็ดูอินเตอร์เนสแน่นมาก

แต่ครั้งหน้าก็ต้องมีเมนูที่แบบว่าเลิศอีกนะ

ลับความสวยความงามคุณผู้ชมค่ะ